เป็นการยิงกันกลางงานศพเลย นะคะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตั้งปมเรื่องของการสังหารเอาไว้
ว่าหนึ่งคือเรื่องของการล้างแค้นส่วนตัว
สองน่าจะเป็นการฆ่าตัดตอนนะคะ

ตำรวจภูทรนายงจังหวัดตรัง
ก็ไปตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติม ภายในวัดนางหลาดหรือว่าวัดโคกสะบ้า เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธปืน ลอบยิงนายอำนวย
อายุ สี่สิบแปด ปี เสียชีวิตขณะที่นายอำนวยเนี่ยกำลังไปร่วมงานสวดพระอภิธรรมศพของญาติ
ช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมา
คนร้ายเขาขับรถเก๋งเป็นฮอนด้าซีวิกสีดำ
มาก่อเหตุหลังจากนั้นก็หลบหนีไปนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยโรธโพธิปฐม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนายงเนี่ย
ว่าคนร้ายน่าจะขับรถมาวนเวียน
มาดูลาดลาวภายในงานศพหลายวันแล้ว

นายอำนวยมาร่วมงานศพของญาติเป็นประจำทุกคืน
แล้วก่อนเกิดเหตุยังมีการชักชวนกลุ่มญาติเนี่ย
ให้เล่นไพ่เป็นเพื่อนตอนเฝ้าศพตามธรรมเนียมชาวบ้าน
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยคนร้ายเขาก็จอดรถซุ่มอยู่ในที่มืดนะคะคุณผู้ชม
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
พอสบจังหวะสบโอกาสคนร้ายใช้อาวุธปืนเล็งเป้า
แล้วก็ยิงนายอำนวยสามนัดซ้อน
หลังจากนั้นขับฮอนด้าซีวิกสีดำหลบหนีไป
มุ่งหน้าไปบริเวณสี่แยกนาปศนะคะ
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนก็ต้องเร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
ก็มั่นใจว่ากลุ่มคนร้ายเป็นมืออาชีพค่ะ
ใช้อาวุธปืนติดลำกล้องแล้วก็มีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
เพราะว่ามีการแฝงตัวมาเช็คเป้าหมายก่อนที่จะลงมือก่อเหตุ
แล้วก็เห็นว่าเป้าหมายก็คือนายอำนวยมาที่งานศพทุกคืนนะคะ
ทีนี้ประเด็นของการสังหารตอนนี้ตำรวจตั้งเอาไว้สองประเด็นค่ะ
หนึ่งเลยคือการล้างแค้นส่วนตัวเพราะว่าผู้ตายนายอำนวยเนี่ย
เคยถูกจำคุกแล้วก็เคยก่อเหตุทะเลาะวิวาท
จนมีการแทงกันตายภายในคุก ก็อาจจะเป็นอันนี้เป็นเหตุหนึ่งนะคะ
ส่วนอีกเหตุหนึ่งที่ตั้งประเด็นการสังหารไว้เป็นการฆ่าตัดตอนหรือเปล่า
เพราะว่านายอำนวยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสิบเป้าหมายที่ทางตำรวจเนี่ยนะคะ
เชิญไปสอบปากคำเอาง่ายคุณผู้ชมเป็นพยานในคดีเผารถบดถนน
แล้วก็สังหารคนงานของบริษัทผู้รับเหมาที่เข้ามารับงานปรับปรุงผิวถนน
ของทางอบจตรังเนี่ยนะคะนายอำนวยเนี่ยเพิ่งถูกเจ้าหน้าที่นำตัวไปสอบในฐานะพยาน
ไปสอบที่ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์เมื่อวันที่ ห้า กันยายนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ประมาณไม่ถึงสองสัปดาห์ ก็มาเกิดเหตุโดนฆ่าที่งานศพแบบนี้นะคะ ครับ